แต่เรื่องนี้ต้องฟังสองฝ่าย
ใช่เห็นสภาพหน้าของผู้หญิงแบบนี้ไหม
ผู้หญิงต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลวิมุตินะ
ผู้หญิงคนนี้เราขอเรียกว่านางสาวหนึ่งละกันค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีบอกว่าโดนในเอ

อายุสามสิบห้าจริงอยู่กินกันมาแปดปีแล้วนะ
ฝ่ายผัวเนี่ยทำร้ายร่างกายขังเธอไว้ที่กระต๊อบอยู่ที่ราชบุรี
และเอาน้ำร้อนราดตัวเธอราดหน้าเธอจนกลายเป็นแผลผู้พองทั่วตัวเลย
จนเธอไม่ไหวอะค่ะหนีออกมามาอยู่กับยายตรงนี้

ทีนี้ มีคนประสานทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีให้ช่วย
นำตัวฝ่ายหญิงเนี่ยนางสาวหนึ่งไปรักษาที่โรงพยาบาลวิมุตติ
แล้วทีนี้เราก็ต้องตามด้วยนะคดีทำร้ายร่างกายน่ะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้ฟังสองฝ่ายนะ
ทีมข่าวของเราก่อนหน้านี้ก็ไปหาฝ่ายชาย

บอกว่าจริงผมรักเขานะรักมากเลยฝ่ายหญิงคนนี้
ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฝ่ายหญิงไม่ช่วยเขาทำงานทำการเลย
งานบ้านก็ไม่ทำนะฮะสุดท้ายเนี่ยวันเกิดเหตุ
คือวันที่เขาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันอยู่คุณในครัวนะ
และเกิดมีปากเสียงกันผมไม่ได้เอาน้ำร้อนไปราดฝ่ายหญิง
แต่ผมเนี่ยยอมรับว่าผมถีบเขา พอถีบเขาปุ๊บเขาล้มไปโดนไอ้หม้อต้มน้ำร้อน
และน้ำมันก็เลยราดใส่ตัวเขาผมเห็นผมสงสารเขามาก
ผมก็เลยพาส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมอันนี้ฝ่ายชายเปิดใจไว้
ถ้าเกิดว่าเป็นการล้มไปโดนหม้อต้มน้ำร้อนคุณผู้ชมลองนึกภาพดู
จะล้มอีท่าไหนสภาพไหนฟังผู้ชายไปแล้วใช่ไหม
มาฟังฝั่งผู้หญิงบ้างละกันค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ต้องมาสอบปากคำเธอที่โรงพยาบาลวิมุตติเลย
ไปตามจับกลุ่มตัวสามีส่งฝากขังไปแล้วนะที่ศาลจังหวัดราชบุรี
เพราะว่าสามีก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็เรื่องความรุนแรงในครอบครัวด้วยฝั่งผู้หญิงนะ
ยืนยันกับตำรวจว่าหนูทะเลาะกับสามีจริงค่ะ
ทะเลาะกันประจำแล้วล่าสุดอะผัวหนูนี่แหละเป็นคนบังคับ
ให้หนูยอมรับว่าหนูเป็นคนโยนกุญแจบ้านทิ้ง
แต่หนูไม่ได้โยนกุญแจบ้านมันหล่นไปเอง
แล้วฝั่งผัวหนูเนี่ยเขาไม่พอใจเขาต้มน้ำร้อนมาราดหนู
และขังเอาไว้ในกระต๊อบตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จน หนึ่ง มีนาคมเนี่ย
ตัวเธอหนีมาหายายที่กรุงเทพแล้วก็มาอยู่ตรงหน้ารามนี่แหละค่ะ
มารู้ว่าผัวเธอเนี่ยพยายามตามหาตัว
เธอก็กลัวกลัวว่าผัวจะมาทำอะไรเธอหรือเปล่า
เพราะตอนแรกผัวบอกว่าจะตามมาถึงที่กรุงเทพนะฮะ

ลองฟังผู้หญิงค่ะ ว่าเขาจะให้หนูยอมรับความจริง แต่หนูบอกว่า มันมันหายหน้าบ้าน

กับที่คุณสืบสกุลบอกฝั่งผู้ชายบอกแบบนี้

ถามว่าตอนนี้อาการของเธอเป็นยังไงบ้างนะคะ

ต้องลอกแผลที่โดนน้ำร้อนลวกนะ
ทั้งตามหน้าตามแขนตามลำตัว

ครับ คุณผู้ชม